ของดีทีเด็ดวันนี้ตะเคียนตกน้ำมันเป็นรูปคล้ายหญิงไทยโบราณ
มีคนโชคดีได้เลขเด็ดถูกกันมาแล้วมากมายครับ
บ้านเราเป็นทางสามแพ่งเป็นทางผ่านผี
ยมทูตเนี้ยนาเห็นกับตาเลย

ผิวค้ำนุ่งจุงกระเบนแดงแล้วก็แบบถือสามแง่งอะ
ยืนก้มหน้ามองมาอย่างเงี้ยแล้วแบบน่ากลัวมากแล้วตัวใหญ่ๆแบบหุ่นใหญ่ๆอะค่ะ